อันนี้ต้องบอกว่าสำหรับคนค้าขายหรือว่าคนที่จะทำอะไรก็แล้ว
แต่อันนี้ถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
แล้วก็พลิกคำวิจารณ์ให้กลายเป็นแรงบันดาลใจจริง
ต้องบอกว่าเครปของร้านนี้ตอนนี้กลายเป็นไวรัลในติ๊กต๊อกแล้วนะคะ
คุณผู้ชมเคยชิมเครปรสชาตินี้ไหมคะไปดูกันหน่อยค่ะ
บ้านผมเรียกว่า สมารอเด็ง สมารอเด็ง ทำจากอะไร ทำจาก
เนื้อปลา ชอบอะ เดี๋ยว

เออแต่คุณผู้ชมเห็นไหมมันคืออะไร

เออข้างในน่ะคณะหมูกรอบจริง

นี่ค่ะแล้วเราปกติเราก็กินคณะหมูกรอบก็กินกับข้าว
แต่อันนี้มันเป็นไส้เครปไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ตักไส้กินก่อนแล้วก็กัดแป้งบางกรอบหรือไง

คือมีคนไปคอมเมนต์บอกโอ๊ยทำแล้วจะกินได้ไหม

กินแบบนี้นะคะกินคณะหมูกรอบแล้วก็กินเครป

คือแรงบันดาลใจของเครปยี่ห้อหน้าแปลกๆที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
มันมีเยอะเลยนะอันนี้มีหน้าคณะหมูกรอบมีหน้าผัดกะเพราก็มี
คือมีหน้าแปลกเยอะเลยนะคะ

แม่ค้าเนี่ยเขาบอกว่ามันมาจากการที่ว่าเขาเนี่ยขายเครปชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท

แม่ค้าก็ปิ๊งเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทำให้ดู
เอากะเพราสี่จานนี่แหละมาเป็นหน้าเครปโปะไข่ดาวให้ด้วย
ทำแล้วก็กินได้ไหมเนี่ยพอเอาไปโพสต์เนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ากินได้ไหมเธอกินให้ดูเลย

เอ้าคุณผู้ชมคุณพระราพรแล้วทำไมร้าน

คนเข้าไปชมถึงห้าล้านสี่แสนครั้งนะคะ
มีเคฟข้าวมันไก่คณะหมูกรอบนะคะ

กินได้กินไม่ได้ปรากฏวันนี้ร้านหยุดหนึ่งวันนะคะ
น่าจะขายดีจนแบบว่า
ต้องตั้งหลักรับมืออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
หยุดใช้ตังค์คุณเหมือนฝันสังขบุตรค่ะ
เจ้าของร้านเครปบอกว่าตกใจนะคะ

เครปนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น

เราจะไม่มีนโยบายที่แบบถ่ายแล้วทิ้งอะ

เราจะขอจากที่ลูกค้าค่ะลูกค้าสั่ง
เราก็จะถ่ายอันนั้นคือสินค้าจริงที่ร้านเราขาย
ส่วนคอนเทนต์ที่ทำขึ้นมา
ก็คือเราตอบเมนต์ที่เขามา
คอมเมนต์ว่าเราขายหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าอะมันแพงอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบอ่าโอเคฉันทำประชดคุณ
แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะแบบดังขนาดนี้เราก็งงเหมือนกัน
ต้องไปต่อแล้วล่ะ เพราะว่านี่ยังอยากกินเลย
ก็มีคนทั้งคนชอบคนไม่ชอบ
ใช่ บางคนบอกว่าปล่อยให้เครปมันเป็นเครปเถอะ
บางคนบอกเออเครปแบบนี้มันก็แปลกดีเหมือนกัน
เนี่ยพอมันมีหน้าใหม่เขาก็จะบอกว่าทำเป็นคอนเทนต์กินไม่ได้หรอก

เหรอ เดี๋ยวจะสั่งให้ถ้างั้น อยู่จันทบุรีค่ะคุณผู้ชม